อุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกค่ะที่
จังหวัดสุรินเกิดมาตั้งแต่นู่นปีใหม่
รถกระบะยังคว่ำอยู่ที่เดิมอยู่เลยคุณ
เหตุมันเกิดไปแล้วอย่างเราขับขับรถมาอุ้ยตายข้างหน้ามีอุบัติเหตุนี่นะ
ชะลอรถดูหรือบางคนลงไปดูไปช่วยแล้วโทรแจ้งเจ้าหน้าที่วุ่นวายกันไปหมด

เนี่ยหลายคนก็ถามเหมือนคุณขวัญเหมือนกันแล้วจะเก็บไว้ทำไม
ประเด็นเจ้าของรถเขาไม่มาเอารถเข้าไปเหรอ?
หลายคนตั้งคำถามแบบนี้คุณผู้ชมเนี่ยภาพสภาพคือรถกระบะคว่ำหงายท้องกันอยู่แบบนี้นะฮะ
เกิดที่ถนนในหมู่บ้านก่อนถึงแยกทางเข้าวัดป่าปราศาสตร์สินคุณตำบลกังแอนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
พบรถกระบะสีขาวทะเบียนบใบไม้วแหวนเจ็ดเก้าสองแปดสุรินทร์
พลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่ข้างทางคุณผู้ชมมีร่องรอยชนรั้วบ้านชนเสาปูนหักเสียหายกว่าสิบต้น
เสาปูนที่เขากั้นรั้วเอาไว้น่ะชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าไอ้เหตุนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดนะ
มันเกิดตั้งแต่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาแล้วหลังเกิดเหตุอ้าวรถที่เกิดเหตุเนี่ย
ยังไม่มีใครเคลียร์พื้นที่เหรอหรือว่าคนขับเข้าไปนานเลยหรือเปล่าคนขับเนี่ยก็เจ็บอยู่เหมือนกัน
เข้าโรงพยาบาลไปแต่เขาออกมาจากโรงพยาบาลกลับมาบ้านเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม
แล้วทำไมไม่มาเคลียร์พื้นที่ตำรวจสพประสาทเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วครั้งหนึ่งค่ะ
แต่เจ้าของรถเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะนำรถมายกออกเองตำรวจไม่ต้องยุ่งนะฮะ
แต่จนถึงทุกวันนี้ยังทิ้งรถไว้สภาพเดิมนี่วันที่เจ็ดแล้วนะคุณผู้ชม
สร้างความกังวลแล้วก็มึนงงให้กับชาวบ้านคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมา
อย่างที่เชอรี่บอกไปว่าบางคนขับมาแล้วไม่รู้ว่า
มีอุบัติเหตุข้างหน้านี่นะชะลอรถดูบ้าง
บางคนจะลงไปช่วยเหลือบางคนโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
ซ้ำไปซ้ำมาโทรแจ้งกู้ภัยบ้างแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้าง
คุณผู้ชมชุนละมุนไปหมดเลยนะฮะ
ส่วนความเสียหายของเสารั้วบ้านเจ้าของบ้านเขาบอกว่า
ตำรวจจะเรียกไปตกลงค่าเสียหายแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย
คุณดูสภาพเสาบ้านเขาก็พังเหมือนกัน
ก็เลยขอให้ผู้เกี่ยวข้องเข้ามาจัดการให้เรียบร้อยหน่อย
เพราะว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ยถ้ามาช่วงเย็นโพลเพลเนี่ย
เสาไฟมันไม่มีมันมืดถ้าเกิดว่าคนชาวบ้านแถวนั้นอะ

ถ้าคนมาใหม่อาจจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนได้
คุณผู้ชมก็ต้องฝากไปยังสพปราศาสตร์ด้วยนะคะ

ใช่เพราะคนไม่ทราบเขาแบบเฮ้ยอุบัติเหตุต้องโทรหากู้ภัยหรือเปล่า
แล้วไม่รู้วันจะโทรใครมีคนโทรไปกี่รอบ